บอลไทยกันก่อนหลังจากที่เรื่องของเอกณิตปัญญาก็เป็นที่ฮือฮาในช่วงต้นสัปดาห์
ล่าสุดนะครับราคา ห้าสิบห้า ล้านบาทจบกับเมืองทองเป็นที่เรียบร้อยคือเชียงรายปฏิเสธไป
แต่ว่าคุณฮั่นมิติติยภัยรัฐครับประธานที่ปรึกษาของสโมสรกว่างทรงมหาภัย
ต่ำเพียงแค่ยี่สิบล้านบาทและไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องซื้อในราคาสูงถึงห้าสิบ

แล้วก็นะครับจะต้องได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ
และไม่ได้ซื้อไปเพื่อเหตุผล

ออกไปอีกห้าปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ

ในการถ่ายทอดสดในสี่ประเทศนะครับ
ของรายการนี้ทั้งเวียดนามเมียนมา
ลาวแล้วก็กัมพูชาก็บอกว่า

คาดว่าจะมีกำหนดการจับสลากแบ่งสายใหม่

ซึ่งทางฝ่ายจัดกำลังรอประเมินสถานการณ์ว่าจะ